ต่อที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะสาวอายุยี่สิบสี่ปีท้องแก่แล้ว
จะเดินทางไปหาแฟนหรืออย่างไรก็ไม่ทราบ
ปวดท้องใกล้คลอดแต่ดันเดินทางไปเข้าห้องน้ำ

มีหนำซ้ำยังเอาลูกใส่กระเป๋าเป้มาไปรอแฟนมารับ

คือเอาจริงดิฉันเชื่อว่าคนไม่เคยท้องอะเนาะ

เอาลูกใส่กระเป๋าเป้ออกมาครับด้วยความที่แบบว่าก็คลอดมาแล้วอะไรแบบนี้
พอคนเห็นบอกเฮ้ยมันไม่ใช่มันต้องไม่ใช่แบบนี้
ก็เลยต้องแจ้งทางด้านของคุณหมอกู้ภัยมาช่วย
เอาตัวเธอนั้นแล้วก็ลูกนั้นไปส่งโรงพยาบาล
กู้ชีพเร่งช่วยการประถมพยาบาลนางสาวนัทจิราพริกเหล็กอายุยี่สิบสี่ปี
เธอไปคลอดลูกในห้องน้ำของห้างเป็นลูกสาวน่ารักทีเดียวนะฮะ
แล้วก็นอนตกเลือดอยู่ในรถยนต์ทะเบียนงองูบใบไม้สี่สี่สองศูนย์คันนี้

จอดอยู่ริมทางเท้าเข้าสถานีขนส่งเชียงใหม่
แล้วก็ไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลทามรกหญิงแรกคลอดออกมา
เมืองต้นแม่กับลูกร่างกายแข็งแรงและปลอดภัยทั้งคู่
ก็เลยต้องรีบนำตัวคุณแม่และลูกส่งโรงพยาบาลทันทีนะครับ
ทีนี้รถคันนี้เขามีเจ้าของ
นางสาวพิกุลแสงวงเจ้าของรถบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาแฟนที่ห้างในตัวเมือง
แต่ดันไปเจอนางสาวนัจจิมราเนี่ยปวดท้องเข้าห้องน้ำ
แต่ว่าเสียงที่มันได้ยินเนี่ยมันกลายเป็นเสียงเด็ก
ไม่ได้เป็นเข้าห้องน้ำคือไปถ่ายหนักถ่ายเบาอะไร
แต่ว่ามันกลายเป็นเสียงเด็กร้องออกมาครับนะฮะ
หลังจากนั้นนางสาวนัจจิราคนเป็นแม่ตัดสายสดือลูกเอง
ด้วยมือของเธอเองแล้วนำทารกเนี่ย
ใส่กระเป๋าเป้ออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะรีบ
ไปหาสามีแล้วก็จะไปโรงพยาบาลนะฮะ
ไปฟังเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะฮะ
แล้วก็ไปเจอกันยังไงครับ ก็ไปเข้าไปไง
น้องก็บอกว่าปวดท้องไม่สบายไม่สบายตั้งแต่แรกแรกอะ
ก็เลยถามว่ายังให้น้องลากลับบ้าน
แล้วน้องเปิ้ลก็ลงเข้าห้องน้ำ ได้ยินเสียงแล้ว แล้วก็หาย
เสียงอะไรครับ เสียงร้อนให้ อืมรู้ก่อนครับว่าก่อนหน้านี้แกต้อง
ก็เลยเอาใส่รถมาเลย ก็เลยใส่รถมาเพราะว่าน้องคนบอกว่าจะรอแฟนครับรอมาได้แล้วอะ แล้วแกแกตัดสาย
ทั้งเจ้าของรถที่เป็นคนช่วยกับคนที่คลอดเนี่ยก็เป็นพนักงานของ
สโกโลตัสทั้งคู่นะผู้หญิงคนนี้เขาเป็นธอมเขาจะไปหาแฟน
ต้องไปช่วยแต่ดันตัดสายสดือเองแล้วก็เอาลูกใส่กระเป๋าเป้
จะไปหาแฟนเองแบบนี้มันก็ไม่ได้การต้องไปช่วยกันหน่อยแหละ
มันอันตรายเพราะว่าเด็กเพิ่งคลอดนะคะโอกาสในการติดชงติดเชื้อมีเยอะนะ
ถูกต้องฮะทีนี้นางสาวพิกุลคนเมื่อสักครู่เขาก็บอกต่อว่าเขาขับรถไป
ไปกลางทางเห็นเลือดออกมาเยอะมากเลยเกรงว่าคนเป็นแม่เขาจะเป็นอันตราย
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ไปช่วยระหว่างทางแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
คนก็นอกจากเอาใจช่วยทั้งแม่ทั้งลูกแล้วขอดูทะเบียนรถหน่อย
มันใกล้อะเนอะ เพราะการที่ไปคลอดลูกหรือมีคนไปเจ็บท้องคลอดในรถ
หรืออะไรก็ตามทีเนี่ย เออมันก็จะเป็นเรื่องของความเป็นความโชคดีเป็นโชคกันไป ที่ไม่ใช่โรงพยาบาล
งองูบอใบไม้สี่สี่สองศูนย์จังหวัดเชียงใหม่
ทุกคนก็เอาเลขทะเบียนรถไปซื้อหวยกันเผื่อแบบเดี๋ยวน้องจะให้โชคกันในงวดต่อไป